คุณผู้ชมไปดูเรื่องของสวนสัตว์กันหน่อยนะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย
เขาเปิดตัวสัตว์ชุดสองจากเขาดินแล้ว หลังจากที่มีการปิดสวนสัตว์เขาดินนะคะ
ก็ได้มีการขนย้ายสัตว์จากเขาดินเนี่ยไปไว้ที่เขาเขียวส่วนหนึ่งด้วยนี่เลย
มีเต่า อัลดาบรา มีอูฐสองโหนก ฝูงข้างห้าสี แล้วก็ม้าแคระมากันครบทีมแล้วนะคะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาก็เปิดตัวสมาชิกใหม่เลยเพราะว่าสวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินวนาเนี่ย
ปิดตัวลงไปตั้งแต่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้ว
ชุดใหม่ที่มาอยู่เขาเขียวตอนนี้มีเต่าอัลดาบราสองตัว นี่คือข้างห้าสีนะคะ มาทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน
มีอูดสองโหนกหนึ่งตัวแล้วก็มีม้าแคระอีกสองตัวค่ะ
ซึ่งทีมสัตวแพทย์เนี่ยเขาก็ดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดและสังเกตอาการด้วย
ปรากฏว่าทุกตัวแข็งแรงสมบูรณ์ร่าเริงดีมาก แล้วก็มาใช้ชีวิตในสวนสัตว์เขาเขียวอย่างมีความสุข
คือมันเหมือนเด็กย้ายโรงเรียนนะคุณเนาะ

ตอนแรกเนี่ยสวนสัตว์เขาดินมันก็จะมีเสียงรถวิ่งเสียงแตรรถมันก็จะดูอึดอัดวุ่นวายไปหน่อย
แต่พอย้ายไปเนี่ยเฮ้ยมัน มันเงียบมันเงียบเพราะว่าเขาเขียวค่อนข้างที่จะมีบริเวณกว้างแล้วก็ไกลจากถนนใหญ่

ก็ต้องลงทุนหน่อยไปเจอเขา
ซึ่งเขาบอกว่าไฮไลท์ของสมาชิกก็คือนี่แหละค่ะ
มันเป็นเต่าบกขนาดใหญ่อันดับสองของโลกคุณ
รองจากเต่ากาลาปากอสแล้วมันก็มีอายุยืนได้มากกว่า
ปีอายุยืนมาก

ตัวผู้เนี่ยจะใหญ่กว่าตัวเมียซึ่งตัวผู้น้ำหนัก ได้ถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ตัวเมียเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
กินย่ากับใบไม้เป็นอาหาร
มันจะวางไข่ครั้งละสิบถึงสิบห้าฟองค่ะ
คือต้องบอกว่าสองตัวนี้คุณผู้ชมดูไว้เลยนะ
มันเป็นสัตว์หายากที่เสี่ยงต่อการศูนย์พันธุ์
ในประเทศไทยเนี่ยมีเต่าอาดาบราแบบนี้อยู่ในสวนสัตว์แค่สองแห่งเท่านั้น
ที่หนึ่งคือสวนสัตว์นครราชศรีมา
ส่วนอีกที่หนึ่งตอนนี้ก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่แหละค่ะ
ใครไม่เคยเจอก็ไปเจอเขาได้
ก็ใครจะผ่านไปเที่ยวทะลงทะเลแถวภาคตะวันออกก็แวะที่นี่ก่อน
อยากหวีผมให้เขาจังเลยอะ ลักษณะเหมือนผมจะพันกัน
ผมมาเหรอ ผมมาผมมา ผมม้า